สาแก้วนะครับก็มีเรื่องราวลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะครับ
แต่ว่าเป็นพ่อเลี้ยงนะฮะพ่อเลี้ยงที่ไปข่มขืนลูกเลี้ยง
ที่เป็นลูกสาวที่ป่วยเป็นออทิสติกนะครับ
วันนี้แม่ก็พาลูกไปแจ้งความนะฮะเพราะว่าตัวพ่อเลี้ยงเนี่ย
เคยข่มขืนลูกสาว มาแบบนี้ครั้งหนึ่งแล้ว นะ ค่ะ
จนแม่เขาต้องพาลูกเขาไปตัดมดลูกทิ้งป้องกันการตั้งครรภ์ อ่า อืม
แล้วก็เลิกกันไปนะขอกลับมาคืนดีก็ให้อภัยมาอยู่ด้วยกันอีก
ปรากฏว่า มาข่มขืนลูกเลี้ยงอีก นะครับ อีก ครั้ง
ที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้วนะครับวันนี้แม่คนหนึ่งอายุสี่สิบเจ็ดปี
พาลูกสาววัยสิบเจ็ดปีที่เป็นออทิสติกไปแจ้งความเอาผิดกับสามีใหม่ที่อายุหกสิบเจ็ดปีแล้ว
เป็นพ่อเลี้ยงที่ข่มขืนลูกเลี้ยงเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นในบ้านพักที่อรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว
ผู้เป็นแม่บอกว่า ตัวเองก็มีฐานะยากจน
ต้องออกไปทำงานรับจ้างหากินรายวันแต่ละวันจะกลับเข้าบ้านก็ช่วงเย็น
เมื่อวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมาตัวเองกลับมาบ้านตอนเที่ยง
แต่ไม่เจอลูกสาวก็ไปดูในห้อง พบว่าโอ้โหสามีใหม่เนี่ย
กำลังขึ้นคร่อมลูกสาวอยู่เลย ก็ให้สามีเนี่ยเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านไปเลย
แยกทางกันไปเลยนะครับหลังจากที่เก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านไปแล้ว
ชาวบ้านบอกว่าก็ยังเห็นสามีใหม่เนี่ยนะเอารถมาจอดซุ่มบริเวณทางเข้าบ้าน
เมื่อคืนก็มาข่มขู่ก็เลยตัดสินใจว่าต้องมาแจ้งความเพื่อดำเนินคดีนะครับ
สามีใหม่คนนี้ก็เคยข่มขืนลูกสาวของตัวเองมาแล้วครั้งหนึ่ง
ญาติก็ร้องเรียนไปที่มูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีให้มาช่วยเหลือ
มีการแจ้งความดำเนินคดีไปแล้วแต่สารยกฟ้อง
เพราะว่าหลักฐานมันไม่ชัดนะครับ
หลังจากนั้นก็พาลูกสาวนะคือเจ้าหน้าที่เนี่ย
พาไปผ่าตัดมดลูกทิ้งเพื่อป้องกันการตั้งคัน
อันนี้แม่เขาบอกนะ แต่ว่านายคนนี้ ได้กลับมากราบขอโทษ
สัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกขอมาอยู่ด้วยอีก
เธอก็สงสารให้อภัยยอมให้สามีใหม่กลับมาอยู่ที่บ้านอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้อีกจนกลับมาเห็นกับตานี่แหละ

เรามาเห็นพฤติกรรมของสามีเนี่ยเมื่อไหร่ฮะ

ศาลได้ รอลงอาญาไว้ ใช่ค่ะ
เราก็ยังให้อภัยเขาอยู่ใช่ไหม เรากลับมาอยู่ด้วยกันอีก แล้วครั้งที่สองเนี่ย เราไปเห็นเมื่อไหร่ฮะว่า ใช่ค่ะ กลับมาอยู่ด้วยกันอีก

เราเห็นแล้วเราก็เลยให้เขาออกจากบ้านไป ให้เขาออกจากบ้านไป เก็บเสื้อผ้าขนข้าวขนของเขาออกไป ตอนนั้นทำไมเราไม่แจ้งความ?

แต่เนื่องจากมาตรวจล่าช้านะครับ
ก็เลยไม่สามารถตรวจหาคราบอสุจิในช่องคลอดได้
ทางภูมิกับการสพอรัญญประเทศ
พันธมตเอกรุ่งระวีสุขังบอกว่า
เรื่องนี้ตำรวจต้องทำงานร่วมกับสหวิชาชีพ
ในการสอบสวนผู้เสียหายเพื่อรวบรวมหลักฐาน
เพื่อขอสารออกหมายจับพ่อเลี้ยงคนนี้มาดำเนินคดี
ให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำแม่ผู้เสียหาย
ส่วนลูกสาวแพทย์ได้ตรวจสอบร่องรอย
การถูกข่มขืนตรวจเลือดตรวจภายในแล้ว
กำลังรอผลการตรวจภายในอยู่
เพื่อประกอบหลักฐานเรื่องการถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ทางภูมิกับการสพอรัญญประเทศ
บอกว่ารายละเอียดเนี่ยเปิดเผยมากกว่านี้ไม่ได้

แล้วผู้เสียหายก็เป็นเด็กนะที่เป็นออทิสติกนะครับ
เกรงว่าผู้ก่อเหตุจะไหวตัวหลบหนีด้วย
เพราะฉะนั้นกำลังเร่งทำงานอยู่นะฮะ